ที่มาในแบบเคาน์เตอร์บาร์ราเมนสไตล์ญี่ปุ่น
โดยที่ร้านเขามีราเมนที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเองค่ะ
บอกเลยว่ารสชาติไม่ซ้ำใคร
ว่าแล้วก็เข้าทำความรู้จักกับร้านนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ

แฟนแฟนไม่ได้เป็นเจ้าของร้านเหรอ ไม่ใช่

รูปแบบร้านมากกว่าที่มันเป็นบาร์เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยร้าน

เขาจะเป็นบาร์มากกว่าที่แบบเปิดไปในร้านแล้วให้คนไปนั่งเป็นเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอะค่ะ ใช่ ครับ
อันนี้ก็เลยคือที่มาของคอนเซ็ปต์ร้านทั้งหมดใช่ไหมครับผมแล้วก็ราเมงนี่เราไปได้สูตรมาจากไหนเนี่ย
ดูจาก YouTube อะครับ ครับผม ใช่ครับ ดูจาก YouTube แล้วก็เอามาทำขายนะ
ก่อนมาขายเคยทำให้ใครกินก่อนบ้าง ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนเนี่ยแหละครับ
เพราะฉะนั้นโอโรโดร้านโอโรโดราเมงโอโรโดก็จะมีแบบฉบับของตัวเอง
เพราะเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเองจากการดูทางยูทูปหรือทางอินเทอร์เน็ตต่าง
จนกลายมาเป็นราเมงโอโรโดอะอยากจะรู้แล้วว่าไอ้เจ้าราเมงโอโรโดเนี่ย
หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอบุกเข้าไปนะฮะ โอเคครับ ได้เลยครับ
ที่ร้านโอดูโดแห่งนี้นะคะเขามีราเมนให้เลือกเพียงสี่ชนิดเท่านั้นค่ะ
กันในวันนี้นั่นเองเดี๋ยวเราตามคุณน็อตไปบุกหน้าเตาดูสิคะว่า
ราเมนอร่อยๆของที่นี่เขาจะใส่อะไรกันบ้างนะ
บุกเข้ามาในครัวกันแล้วนะครับผม
ถึงขนาดกับยืนคุยไม่ได้เลยนะฮะ
ต้องนั่งคุยเพราะมันเตี้ยเตี้ยเตี้ยเดี๋ยวหัวชน
มาดูส่วนผสมของราเมงของคุณจงดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างไหนดูสิ
ก็เป็นหัวเชื้อชาชู โชยุครับ หัวเชื้อ

มีกระเทียมแล้วก็หัวหอมใหญ่หอมซอย

แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวครับ แล้ว ก็พริก ไทยดำครับ ได้ เลย
พริกไทยดำนี่แหละค่ะคือหัวใจหลักที่ทำให้น้ำซุปของเมนูโอรูโด
ต่างจากเมนูอื่นอื่นซึ่งจะมีน้ำซุปที่หอมกลิ่นพริกไทย
และมีรสชาติเผ็ดร้อนเล็กน้อย
พริกไทยที่ใช้นี่นะคะก็ต้องใช้พริกไทยอย่างดี
ที่สั่งตรงมาจากเยาวราชเท่านั้นค่ะ
แล้วผมก็จะใส่พริกป่นเข้าไปนิดนึงครับ แล้วก็ต้นหอมครับ พริกป่น
น้ำซุปอันไหนน้ำซุป อันนี้ครับน้ำซุปจะเป็นตัวน้ำซุปข้นจมูกหมู
ญาตนะอันนี้คือน้ำซุป กระดูกหมู แล้วอะไรอีก ครับผม
เท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาลวกเส้น อะ ลวกเส้นตัวเส้นตัวนี้สั่งมาจากที่ไหน
ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ เป็น เส้นราเมง โดยเฉพาะ เป็นเส้นราเมงโดย เฉพาะ ใช่ค่ะ
ลวกเส้นนี่ลวกกี่นาที ลวกเส้นสองนาทีครับ
ลูกเส้นราเมนนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่คุณจง
เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะนอกจากจะต้องลวกเส้นในน้ำร้อนนานสองนาทีเป๊ะแล้ว
ก็ต้องสะบัดน้ำออกจากเส้นให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำที่ค้างอยู่ในเส้นไปทำให้น้ำซุปเจือจาง
ไม่อร่อยเข้มข้นนั่นเองค่ะ
นี่ก็คือหมูชาชู ใช่ที่เราหั่นไว้อะค่ะ
นี่ทำเองเอาหมูส่วนไหน เป็นหมูสามชั้นครับ
หมูสามชั้นมาม้วน มัดเราไปต้ม ใช่ครับ
ต้มแล้วก็เอามาทอดอีกทีครับ ใช่ครับ ฮะต้มแล้วเอาไปทอดด้วยเหรอ
ตอนต้มเราใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง อ่า โชยุมิริน แล้วก็พวกกระเทียม แล้วก็หอมใหญ่
แต่ว่าเวลาเอาเวลาเราตักหมูมาตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราต้องเอาหมูมาเผาก่อน
เผาก่อน เพื่อให้หมูมันมีความหอมเวลาเราใส่ลงไปในชาม
แล้วก็จะเป็นในส่วนของหมูสับพริกเผาที่เราทำเองค่ะ หมูสับพริกเผา
อันนี้ญี่ปุ่นก็ไม่มีนะ ไม่มีครับ แต่เราเอาเป็นสูตรของเราเองอะค่ะ
ในส่วนตรงนี้ให้เป็น signature ค่ะ ก็เลยทำให้มีความเป็นไทยผสมผสานเข้าไป
อะแล้วอะไรอีก ก็ไข่ครับ อ่า
มาแล้วโอรูโดราเมงนะครับผมสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ชิมเลยก็คือ เจ้าชาชู
มันต้มถ้ามันนุ่มจนมันแทบจะละลายเลยได้เลยนะ ใช่ไหม ใช่ครับ
มันนุ่ม มันแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
มันก็เคี้ยวไปมันก็นุ่มละลายในปากไปเลย นะฮะ
บอกว่ามันเป็นราเมงที่แบบได้อารมณ์ไทยมากกว่า มันไม่ใช่ราเมงญี่ปุ่น ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ มันเป็นราเมงที่คนไทยทาน ใช่ ใช่ ใช่
รสชาติก็จะถูกปากคนไทย ถูกไหมแต่ว่า แค่มีลักษณะหน้าตาเหมือนของญี่ปุ่นเท่านั้นเอง ใช่ ใช่
แล้วก็มีเอกลักษณ์ก็คือมีเจ้าหมูชาชูตัวนี้ ที่เหมือนญี่ปุ่น ครับ ใช่ค่ะ
รสชาติก็เป็นอะไรที่มันทานได้ง่ายง่ายได้ยินมาว่ากว่าจะได้หมูชาชูนี้ขึ้นมาเนี่ย
ความยากก็คือบอกว่าผมซื้อหมูสามชั้นมาเป็นผืนนึงใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมันเยอะมันก็มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ผมก็ต้องหั่นมันออกปุ๊บเพื่อให้

จะได้ม้วนง่ายๆอะครับถ้าเกิดเราม้วนไม่แน่นมันก็จะกลายเป็นรูเหมือนโดนัท หมูจะครับ
ตัวนั้นก็จะเสียไปเลย แรก ๆ ผมก็บอกว่าท้อมากเลยครับว่าแบบทำครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเสียของใช่ ครับจนสุดท้ายผมก็เลยเริ่มค่อยๆ แก้ปัญหา มันเสียของต้นทุนมันหายไปเนาะ

เจ้าหมูสับพริกเผา ครับผม เนื้อมันไม่กระด้าง เออ ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาผมผัดหมูสับเนี่ย

เป็นซอสซีอิ๊วดำของบ้านแพ้วอะครับ ทำไมต้องบ้านแพ้ว?
พ่อแม่ผมอะครับแต่ก่อนก็คืออยู่ที่บ้านแพ้วอะครับ
แล้วก็ซีอิ๊วซีอิ๊วนี้ก็จะบอกว่าคือคุ้นเคยกับผมมาตลอดเลย
จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านราเมงดีกว่าก่อนนี้ทำอะไรอยู่
ก่อนหน้านี้รับเหมาก่อสร้างครับ คือที่บ้านรับเหมาก่อสร้างครับ
ที่บ้านเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ใช่

แล้วทำไมถึงไม่ทำงานกับคุณพ่อล่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะครับ
คือผมชอบทำอาหารมากกว่า ก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ที่อเมริกามาก่อนนะครับ
แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าเป็นซูชิแมนก็รู้สึกสนุกอะครับ
คือเป็นคนทำซูชิให้ลูกค้าทานเนี่ยนะ ใช่ครับ
ทำไมเราไม่เอาความเชี่ยวชาญของเรากลับมาทำที่นี่ล่ะ
ผมรู้สึกว่าผมผมเริ่มเบื่อครับ แล้วอย่างหนึ่งผมเป็นคนชอบ
ชอบกินราเมงอะไรเงี้ยพอกินราเมงรู้สึกเฮ้ยอยากลองทำอะเอออะไรเงี้ย

คุณพ่อก็โอเคนะครับเขาก็ไฟเขียวอะครับให้ทำ

แรกๆเขาก็ค้านหมายถึงว่าคุณพ่อของเขาก็ค้านอยู่ว่า
แบบว่าจะไปทำแล้วมันดีเหรออะไรอย่างเงี้ยทำกับเขาดีกว่าอะไร

แบบว่าเขามาทำร้านนี้ให้แล้วเขาก็ออกแบบให้ค่ะ

เขาพูดอย่างพี่น็อตนะคะเขาก็บอกว่ามันคล้ายๆสไตล์ไทยเลยอะไรเงี้ย

ก็ขอให้ได้เติบโตในเร็วนี้

กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องชื่นชมในความพยายามของคุณโจมเขานะคะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะไปทานและเป็นกำลังใจให้คุณจงกันเยอะล่ะ
แต่ตอนนี้ขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา on tour กันต่อค่ะ